หลายคนพี่น้องที่เดือดร้อนนะคะก็ร้องหาบอกว่านายกอยู่ที่ไหน
อยากให้นายกลงพื้นที่มาช่วยดูความเดือดร้อนหน่อย
นายกตอบออกมาแล้วนะคะว่าที่นายกไม่ได้ลงพื้นที่
ไม่ใช่ไม่อยากนะคะอยากลงพื้นที่เหมือนกัน
แต่ว่าไม่อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เขาต้องทำงานหนักอยู่ตรงนั้นเนี่ย
มาวุ่นวายต้อนรับตัวเอง ก็เลยใช่ คือไม่อยากไปกวนเจ้าหน้าที่ด้วย

แต่ก็มีการแสดงความเสียใจออกมาค่ะ
เพราะว่ามันมีความสูญเสียเกิดขึ้น
อาสาสมัครท่านหนึ่งเขาอยู่บุรีรำ
เขาลงไปช่วยไปแจกของทุงยังชีพต่างนานา
กับผู้ประสบภัยที่อุบลราชธานี
แล้วพอกลับมาป่วยปอดอักเสบปอดติดเชื้อ

เรื่องนี้นายกเองก็แสดงความเสียใจมาด้วยนะคะ

กรณีที่นายดำรงศักดิ์เจตประโคนหรือว่าสทโต้ง
อาสากู้ภัยที่ป่วยแล้วก็เสียชีวิต
หลังจากไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อุบลราชธานี
นายกบอกว่าเป็นการสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
และเป็นการกระทำที่น่ายกย่อง
ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลเองจะช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของสทโต้งอย่างดีที่สุด
นอกจากนี้นายกยังกำชับให้ทุกหน่วยงานเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชน
แล้วก็ให้เร่งระบายน้ำอย่างเป็นระบบเพื่อให้น้ำลดลงโดยเร็วที่สุดด้วยนะคะ
เป็นเพจสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชา
โพสต์ภาพวาดพลเอกประยุทธ์สวมเครื่องแบบทหารและเขียนข้อความว่า
นายกอยากไปอยู่กับชาวบ้านที่ประสบภัยทุกวัน

ข้าราชการมัวแต่มาต้อนรับนายกไม่ดูแลพี่น้องประชาชน
ตอนนี้ก็เลยสั่งการให้ทุกหน่วยงานทำงานช่วยประชาชนให้เต็มที่
นายกเป็นห่วงจริงมีโอกาสเมื่อไหร่จะไปหาแน่
ช่วงท้ายมีการย้ำด้วยนะคะว่าอย่าดราม่ากันนะครับ
เสียเวลาจุดเน้นจากทีมงาน
นะครับคุณผู้ชมส่งมานะฮะห้วยวังนองอำเภอเมืองอุบล
วันนี้ขออภัยเมื่อวานแดดจ้าโปร่งลมพัดอ่อนนะครับ
แล้วก็หลังฝนหยุดตกอากาศดีที่ชนบุรีนะครับ
รายงานสภาพอากาศมาได้ไปดูที่อุบล